มันเป็นสะพานคอนกรีตที่มันทอดยาวลงไปสู่ทะเล
มันก็จะมีบันดงบันไดแล้วก็มีคล้ายกับสะพานปลาด้วยนะฮะ
ระหว่างนั้นเขาก็ไปดื่มเหล้าขาวผสมเครื่องดื่มชูกำลัง
แล้วก็พากันชวนกันไปเล่นน้ำ
ฝ่ายผู้หญิงถูกคลื่นซัดจมหายไปอยู่ใต้สะพาน
ฝ่ายผู้ชายจะพยายามลงไปช่วยถอดกางโกงกางเกงลงไปช่วย
ช่วยไม่ไหวฮะตัวเองก็เมาผู้หญิงก็เมา
สุดท้ายผู้หญิงเสียชีวิตนะครับ
เอามาดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยว่ามันเกิดขึ้นอย่างไรนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงกลางดึกที่ผ่านมาที่ท่าเทียบเรือประมงพื้นบ้านหมู่เก้า
ตะบนบางแก้วอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสงคราม
ลักษณะตรงจุดเกิดเหตุมันเป็นสะพานปูนยื่นออกไปในทะเลยาวแปดสิบเมตร
ตำรวจสพเมืองสมุทรสงครามไปตรวจสอบพร้อมกับหน่วยกู้ภัยสว่างเบนจธรรมนะฮะหลัง
รับแจ้งว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งชื่อว่านางสาวารีเพชรกลับอายุสี่สิบห้าปีจมน้ำเสียชีวิต
ไปสอบถามแฟนนุ่มชื่อว่านายนัทธวุฒิศรีอูดอายุสี่สิบเอ็ดปี
สภาพนี่สวมแต่เสื้อกางเกงไม่ใส่นะฮะ
เขาบอกว่าคบกันกับผู้หญิงมาเก้าปีแล้ว
ช่วงหัวค่ำเนี่ยฝ่ายผู้หญิงแฟนสาวเนี่ยมาหาที่พักแล้วก็มีการดื่มเหล้ากันเป็นเหล้าขาวผสมเครื่องดื่มชูกำลังนะฮะ
ระหว่างนั้นเนี่ยเขาบอกว่าผู้หญิงดื่มผู้หญิงชวนเขาดื่มแต่เขาไม่ดื่มนะเขาไม่ดื่มนะคุณผู้ชม
ตอนนั้นเนี่ยก็ไปนั่งดื่มกันที่บริเวณสะพานท่าเทียบเรือประมง
ฝ่ายผู้หญิงเมาครับปวดปัสสาวะก็เลยมีการถอดเสื้อผ้าออก
แล้วเหมือนกับจะไปนั่งปัสสาวะอยู่ที่ริมบันไดอะไรแบบนี้นะฮะ
แล้วจังหวะนั้นเนี่ยคลื่นแรงมากลมแรงคลื่นแรงนะครับนะฮะ
ต่อมาคุณวารีชวนฝ่ายผู้ชายลงไปเล่นน้ำแต่ผู้ชายปฏิเสธไม่ลงไปนะ
ก็พยายามจะดึงมือกลับขึ้นมาแต่ไม่ทันคลื่นซัดมาโครมใหญ่ครับ
แล้วก็ซัดร่างของผู้หญิงไปอยู่ใต้สะพานนี้นะฮะ
ฝ่ายผู้ชายก็พยายามจะหาไม้ไผ่จับเอาไว้แต่ก็ผู้หญิงก็หลุดออกไปอีกเห็นไหมมันมีกองไม้อยู่นะครับ
ผู้ชายเขาบอกว่าเขาก็เลยอยากจะช่วยด้วยการถอดกางเกงครับ
กระโดดลงไปช่วยพยายามนำตัวผู้หญิงขึ้นมาแต่ก็ไม่ไหวเพราะว่าแฟนสาวช่วยตัวเองไม่ได้
ตัวก็หนักแล้วก็เมาด้วยหมดแรงไปแล้วนะฮะ
แล้วก็ให้ผู้หญิงกอดสะพานไว้ก่อนนะฮะ
ตัวฝ่ายผู้ชายรีบขึ้นมาไปขอให้ช่วยอีกสองคนอ่าไปขอให้เพื่อนผู้ชายสองคนมาช่วยกันนะ
เอาเชือกไนลอนผูกติดกับ ตัวกับเสาแล้วก็กระโดดลงไปช่วยผู้หญิงนำร่างขึ้นมาบนสะพานแต่ ผู้หญิงหมดสติไปแล้ว
พยายามปั๊มหัวใจก็ไม่ฟื้นและสุดท้ายเธอก็ไปหมดลมหายใจที่โรงพยาบาล
สภาพศพนะเปลือยกายครับสะบักขวามีรอยถลอกที่ทวารมีเลือดไหลออกมานะฮะก็นำศพไปที่โรงพยาบาลแล้วก็จะไปพิสูจน์สาเหตุการเสียชีวิตอย่างแท้จริงต่อไปนะครับ